พาคุณผู้ชมไป ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ
เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ
น้องไตเติลน้องเป็นเด็กพิเศษค่ะพูดไม่ได้
แล้วน้องป่วยน้องเสียชีวิตในที่สุดนะคะ
น้องอายุแปดปีแปดเดือนแล้วก็สิบแปดวัน
น้องเสียชีวิตค่ะแต่ตอนที่ไปเผาเนี่ยนะคะปรากฏว่า
เท่ากระดูกน้องกลายเป็นสีชมพู
คนในพื้นที่เชื่อว่าเป็นเพราะน้องเนี่ยรักษาเบนจสิน
ก็คือสินห้าน้องเป็นคนใจบุญสุนทาน
กระดูกน้องที่เผาเท่ากระดูกก็เลยกลายเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ
แต่ในมุมวิทยาศาสตร์เราก็หาคำตอบมาให้นะคะ
เดี๋ยวค่อยไล่เลี่ยงกันไปค่ะเอาบ้านเลขที่ไปก่อน
ที่บ้านเลขที่ห้าสิบเก้าหมู่ที่หกตำบล ดอนมะนาว
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
บ้านนี้เป็นบ้านของเด็กชายนัทพัฒน์

น้องอาศัยอยู่กับตากับยายเนื่องจากว่าพ่อแม่เขาแยกทางกัน
ตายายดูแลน้องมาตั้งแต่เด็กนะคะ
หลังจากน้องไตเติลเสียชีวิตด้วยโรคทางสมอง
เพราะว่าน้องเป็นเด็กพิเศษพูดไม่ได้
อายุน้องแปดปีแปดเดือนกับอีกสิบแปดวันค่ะ
หลังทำพิธีชาปนกิจศพไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
หลังจากนั้นคุณตาคุณยายญาติญาติก็ไปเก็บเท่าอัฐิ
พบว่ากระดูกบางส่วนของน้องไตเติลเนี่ย
มีสีชมพูแล้วก็มีสภาพสมบูรณ์
กลายเป็นเรื่องฮือฮาชาวบ้านก็เลยแห่กันไปดูอะค่ะ
เราไปถามคุณตาของน้องไตเติลชื่อว่าคุณสุธิชัย

แล้วก็มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก
เล่าให้ฟังบอกว่าตากับยายเลี้ยงดูน้องไตเติลมาตั้งแต่แรกเกิด
เพราะพ่อแม่เขาแยกทางกัน
หลานชายต้องใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนเตียง
สาเหตุที่อัฐิของหลานออกมาเป็นสีชมพู
เราก็ถามคุณตาคุณตาคิดว่าไง
คุณตาบอกว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะครั้งที่น้องมีชีวิตอยู่
น้องเป็นคนใจบุญสุนทานชอบทำบุญใส่บาตรพระตอนเช้าทุกเช้า
ส่วนคุณยายล่ะคุณยายน้องไตเติลว่าไง
คุณยายบอกว่าคือก่อนนี้มันก็มีเรื่องแปลกนะ
ระหว่างที่นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลสวดที่วัดเนี่ย
จู่ค่ะ อาจจะเป็นด้วยความคิดถึงน้องไตเติลมากก็เป็นไปได้นะคะ
หรือว่าความโศกเศร้าเสียใจที่ต้องสูญเสียหลานชาย
ทำให้เธอเนี่ยพลั้งปากพูดไปว่าคืนนี้มานอนด้วยกันนะ
บอกน้องไตเติลซึ่งเป็นหลานชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
ปรากฏว่า มาค่ะ ฟังเสียงคุณยาย confirm หน่อยค่ะ ครับมาไหมฮะ ครับ ก็มีสีแป้งตอนเราเก็บเถ้ากระดูกครับ ก็คือจะออกเป็นชมพู สีออกแดง ชมพูอะชมพูแดง ก็
ก็ไม่เคยเห็นนะนะเพราะว่าเราไปงานศพมาเยอะเราก็
เจอแต่เป็นสีดำกับสีขาว

คือเป็นคนดูแลการชาปนกิจร่างของน้องไตเติล
สับปะเหลอเชื่อว่าสาเหตุที่อัฐิน้องไตเติลมีสีชมพู
แล้วก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เนี่ย
เป็นเพราะเด็กคนนี้รักษาเบนจสินหรือว่าสินห้าได้อย่างครบถ้วน

ชาวบ้านเชื่อว่าเด็กคนนี้ก็คือน้องไตเติลเนี่ยเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์มีบุญบารมี
และจะมาให้โชคให้ลาบทำให้นะคะเขาเชื่อเรื่องของความเชื่อแล้วก็เอาเลขที่เกี่ยวกับตัวน้องไตเติลเนี่ย
ไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดวันที่เสียชีวิตอายุของน้องไตเติลนะคะ
เกลี้ยงทุกแผงในอำเภอสองพี่น้องของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แต่
คุณผู้ชมค่ะเรื่องของการเผาแล้วอัฐิหรือว่ากระดูกมันเป็นสีชมพูเนี่ยนะ
เรื่องนี้มันเคยปรากฏให้เห็นแล้วเป็นข่าวอยู่บ้างเหมือนกัน
แล้วก็เขียนจดหมายสั่งลาให้จัดงานศพเป็นโทนสีชมพูครั้งนั้น
เท่าอัฐิของน้องก็ตอนเผาก็เป็นสีชมพูนะ

ภรรยาของพ่อตูนนะคะที่เธอป่วยเป็นโรคมะเร็ง

อัฐิของผู้เสียชีวิตก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ
ในมุมวิทยาศาสตร์เราก็ไปหาคำตอบมาให้ค่ะ
เรื่องนี้นะคะอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์

สีชมพูของกระดูกหลังการเผานั้น

เกิดจากการมีธาตุทองแดงอยู่ด้วยตอนเผา
ถ้าสีเขียวเนี่ยก็จะมาจากธาตุเหล็กนะคะ
ส่วนสีเหลืองก็จะมาจากธาตุสังกษีค่ะ
ธาตุโลหะพวกนี้มาได้ทั้งจากการสะสมในร่างกายมาก่อน
อาหารการกินน้ำดื่มสิ่งแวดล้อม
เช่นถ้าเคยฝังมาก่อนก็อาจจะมีเรื่องของสารโลหะปนเปื้อนมาด้วยจากบริเวณนั้น
วัสดุที่ใช้กับร่างกายเช่นที่อุดฟัน
รวมทั้งวัสดุจากภายนอกที่อาจจะมีคนใส่เข้าไปในตอนเผาด้วย

มีทั้งสองมุมนะมุมความเชื่อแล้วก็มุมวิทยาศาสตร์นะฮะ